ไปดูเรื่องราวความรักอีกแล้วที่มัน ความรักที่ผิดหวัง

ลำพังคนธรรมดาอย่างพวกเรามีอวัยวะครบ
สิบสอง บางทีเวลาช้ำรักเองก็เครียดแล้วก็คิดสั้นเหมือนกัน
มีหนุ่มคนหนึ่งก็เป็นผู้พิการตาบอดเขาก็มีแฟนเป็นผู้พิการตาบอด
แต่เขามีปัญหาเรื่องของความรักค่อนข้างจะรุนแรงเครียด
กระโดดลงมาจากอพาร์ทเมนต์ชั้นเจ็ดจนเสียชีวิตเลยครับ
ตำรวจนครบานโชคชัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัย
มูลนิธิร่วมกับตันยูเข้าไปตรวจสอบผู้เสียชีวิต
จากการที่ตกมาจากชั้นเจ็ดของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ซอยลาดพร้าววังหินกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ไปพบผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่
บริเวณที่ลานจอดรถด้านหน้าตึกนะครับ
ใส่เสื้อแขนกุดสีดำกางเกงขาสั้นสีชมพู
ไม่ได้สวมรองเท้านอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ทำการกันพื้นที่เอาไว้
เพื่อให้ตำรวจนั้นทำการพิสูจน์หลักฐานได้นะครับ
ทางด้านของนางสายพินเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายเขาบอกว่า
คือตั้งแต่ผู้ตายชื่อว่านายสมาน
นายสมานกับแฟนสาวเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้

ทั้งคู่เป็นผู้พิการทางสายตาทั้งคู่
แต่ว่าฝ่ายชายนายสมานเนี่ยจะมีดวงตาที่มองเห็นลาง

ตามสถานที่ต่างก็เป็นวานิพกอะไรนะไปร้องเพลงของเงินต่าง
ขณะที่เกิดเหตุตัวเธอเองนั่งอยู่ข้างอพาร์ทเมนต์
ได้ยินเสียงคนตะโกนให้ไปช่วยคนหน่อยมีคนหกล้มหกล้มแบบนี้
เธอก็เอกใจแค่หกล้มทำไมต้องให้วิ่งไปช่วยกันมากมายขนาดนั้น
กระทั่งมีคนงานก่อสร้างบอกว่าไม่ใช่หกล้มคนโดดตึกตายคนตกตึกลงมาตาย
เธอก็รีบวิ่งเข้าไปดูพบว่าเป็นนายสมาน
ก็เลยโทรแจ้งจำรวจแล้วก็กู้ภัยเข้าไปช่วยนะครับ
ตอนนั้นไม่รู้ว่านายสมานตกลงมาจากห้องได้อย่างไร
แต่ชาวบ้านได้ไปสอบถามจากแฟนของนายสมานเบื้องต้น
น่าจะเกิดจากความหึงหวงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แฟนของนายสมานได้หายออกไปจากบ้านออกจากห้องนี้สักประมาณเจ็ดวัน
เพราะทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันนายสมานก็เลยคิดว่า
แฟนเขาเนี่ยอาจจะกลับไปอยู่กับแฟนเก่าหรือเปล่า
สุดท้ายก็เครียดซื้อเบียร์ไปกินจนกระทั่งตอนเช้าเมื่อวานเนี่ย
แฟนของนายสมานกลับมาที่ห้องโดยที่มีญาติมาส่ง
แล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ไปฟังเสียงของเพื่อนบ้านนะครับ
ที่ได้ข่าวมาก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเขา
ว่าเหมือนกับว่าแฟนเขาแบบแฟนเก่าเขาออกมาอะไรอย่างนี้
มาแล้วทีนี้เขาก็เลยไปหากัน
แต่ว่าพี่ก็ถามว่าเออเข้าไปอยู่ด้วยกันไหม
แต่ญาติเขาที่เป็นพี่น้องกันบอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พี่น้องคนนี้เขาบอกว่าไปอยู่กับพี่น้องไม่ได้ไปอยู่กับแฟนเก่าอะไรประมาณนี้
แต่อยู่ก็คือไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเขาจะ
ก็ขึ้นไปที่ห้องของนายสมาน

เป็นญาติของฝั่งแฟนของนายสมานอ่า
ญาติต้องรีบนำทางด้านของแฟนสาวขับรถกลับบ้าน

นะครับก็กลับไปอยู่ด้วยกันที่บ้าน

ก็นอนกอดกันเขาก็เห็นภาพนั้น
แต่สักพักนึงเนี่ยหลังจากนอนกอดกันคือเหมือนจะกลับมาเจอกันเนี่ย
นายสมานลุกขึ้นมานะนายสมานตัวร้อน
แฟนสาวบอกว่าทำไมนายสมานตัวร้อนจังเลยให้ไปหาหมอดีไหม
แล้วจู่นายสมานก็ลุกขึ้นมาจากที่นอนนะครับ
วิ่งไปที่ระเบียงแล้วก็กระโดดลงมาเลยครับ

หนูเห็นค่ะหนูว่านอนเล่นอยู่บนนี้
พอมาถึงปุ๊บเขากอดแอมอยู่ตรงนั้นอะตรงที่ผู้หญิง

แต่หนูกลัวหนูก็วิ่งเข้าห้องน้ำเขาก็เหมือนแอมเขาบอกต้าตาตัวร้อนนะ
ไปหาหมอก่อนไหมลุกขึ้นมาไปหาหมอลุกขึ้นมาคุยกัน

ก็เลยแบบมาส่งนึกว่าจะดีกัน
กลายเป็นวิ่งกระโดดตึกลงไปนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าผู้ตายกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ด
จากปมที่มีปัญหากับภรรยานี่แหละ

พนักงานสอบสวนจะต้องเรียกภรรยาไปสอบปากคำด้วยอีกคนหนึ่ง
แล้วก็รอผลตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อสรุปสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปนะครับ